จริงเลยนะครับ ที่ทำให้การมอบสิ่งของบริจาคในวันนี้

ห้าแสนก็ช่วยไปเมื่อปีหกศูนย์ ค่ะก็ก็ทำบุญมาตลอดแล้วก็เครื่องช่วยหายใจก็ให้ไปหลายโรงพยาบาลอยู่ อืมอืม ในวิกฤตโควิดครั้งนี้ถือว่า เงินจำนวนนี้คือเป็นการช่วยเหลือครั้งแรกไหมคะถ้าในสถานการณ์เนี้ยค่ะ ครั้งแรกเลยก็ช่วยสุนัขไป ประมาณสี่ร้อยกว่าตัวแล้ว ซื้ออาหารให้เขา อืมอืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ